แล้วมีรถกระบะเนี่ยสวนเลนมาจนรถเธอเนี่ยโอ้โหเกือบหักหลบแทบไม่ทันนะคะ
แต่สุดท้ายตัวเธอไม่เป็นอะไรก็จริงแต่ว่ารถเธอก็ได้รับความเสียหายวินาที

สวนมาทางเลนขวาสุดจนรถเธอหมุนแบบนี้ค่ะ

หมุนแล้วรถเธอก็ไปชนเกาะกลางถนนนะครับ
ก็เหมือนกับเป็นการตามหาแหละว่าอยากรู้ว่ารถกระบะสีขาว
แล้วทำไมถึงขับย้อนสอนมาแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงใกล้เที่ยงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ที่บริเวณถนนสาย สามสิบสาม สุวรรณสอน
จากกบินบุรีมุ่งหน้าแยกไฟแดง

อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านกล้องตะวันที่ตำบลเมืองเก่าจังหวัดปราจีนบุรี
ทีนี้หลังจากที่เป็นข่าวออกไป
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมช่วงสายเนี่ย

แสดงความรับผิดชอบบอกว่าเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายให้
แล้วคนขับรถกระบะคันนั้นเนี่ยเป็นคุณตาแล้วอะ
อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีเนี่ยคุณผู้ชม
ก็คือนายสมจิตวาจาตรงคือติดต่อมา
แล้วก็บอกว่าจะชดใช้ให้
ทีนี้ก็ถามคุณตามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมวันนั้นคุณตาต้องสวนเลนหนูมาแบบนี้
คุณตาบอกว่าวันนั้นตาขับรถออกมาจากตลาดบขศ
จะข้ามไปอีกฝั่งของถนนไปทางตลาดกบินบุรี
แต่ตาหลงเข้าช่องทางผิด
ตามมารู้ตัวอีกทีนึงตอนมีรถวิ่งสวนทางมา
ก็บอกว่าขอโทษสังคมด้วยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น
อันนี้คุณผู้ชมร่องรอยจุดที่เกิดเหตุตรงเกาะกลางถนน
ที่รถของผู้เสียหายผู้หญิงไปกระแทกนะคะ
ส่วนทางด้านนางสาวปวริสาลันวงสามารถ
ก็บอกว่าโอ้โหพอเห็นคุณตาพูดไม่ออกเลย
ยอมรับนะวันนั้นเนี่ยปรี๊ดมากโกรธมาก
แต่ทำไมล่ะทำไมล่ะถึงเป็นแบบนี้
คุณตาไม่ได้แสดงน้ำใจอะไรเลยไม่มาขอโทษไม่มาอะไร
แต่เธอก็บอกว่าถึงตอนนี้ไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว
ส่วนเรื่องคดีก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของตำรวจนะคะ
ซึ่งเธอก็บอกด้วยบอกว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์ต่างนานา
เหมือนกับมาว่าว่าก็ในเมื่อรถเธอไม่เห็นเป็นอะไรเลย
จะออกมาตามล่าจะออกมาโวยวายทำไม
บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่เป็นคุณ

แต่อย่างน้อยก็ขอบคุณที่คนช่วยแชร์แล้วก็สื่อที่นำเสนอข่าวนะคะ
และที่สำคัญเพื่อนที่นั่งรถไปด้วยกันเนี่ย
เตือนสติเธออยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ